แต่ตอนนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสดในพื้นที่นะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณพลอยสจิฤทธิสินและคุณอรัชพรชลาดลนะคะ
รายงานสดมาจากอบตโป่งผาค่ะเชิญค่ะ
เข้าสู่ภารกิจนะคะในการติดตามปฏิบัติการนะคะ
นำพาทั้ง สิบสาม ชีวิตค่ะออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะดิฉันนะคะและคุณอรัช เกาะติดนะคะ
ปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเช้านะคะจนถึงณขณะนี้ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ที่เราได้อยู่ที่ตรงนี้นะคะอบต.โป่งผาแห่งนี้ค่ะ
เราก็มีการสังเกตเห็นนะคะว่าตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ได้มีฮอนะคะมีการลำเลียงหมูป่าค่ะ
ตัวที่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยออกไปนะคะจากที่บริเวณหน้าถ้ำหลวง
แล้วก็ผ่านที่บริเวณอบตโป่งผาที่เรายืนอยู่นี้ค่ะ
ซึ่งตามช่วงเวลานะคะเราก็พบค่ะว่า
ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาที ค่ะ ยี่สิบนาที
เราเห็นว่าหอลำแรกนะคะได้บินผ่านที่ค่ะที่อบตโป่งผาแห่งนี้ค่ะ

เป็นหอที่ลำเลียงหมูป่าตัวที่ห้า
แล้วเรานะคะก็ได้สังเกตค่ะว่าอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงถัดมาค่ะ
ค่ะ พี่มิ้นสักช่วงเวลาประมาณหกโมง กว่าๆทุ่มทุ่มครึ่งอะช่วงเวลาประมาณ ทุ่มทุ่ม ครึ่ง อืม
ทุ่มครึ่งนะคะซึ่งใช้เวลาห่างกันประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ
เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีฮอค่ะอีกลำหนึ่งนะคะได้บินผ่านพวกเราไปเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งนั่นก็สังเกตได้ว่าอันนั้นอาจจะเป็นหมูป่าคนที่หกกับเจ็ดนะคะที่ถูก ลำเลียง
เพื่อที่จะส่งไปยังที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ต่อมานะคะ ช่วงสักเวลาไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองค่ะพี่มิ้น สักประมาณ หนึ่งทุ่มห้าสิบแป ใช่ ค่ะ
ซึ่งฮอลำนี้ค่ะเราก็คาดว่าน่าจะเป็นหมูป่าตัวที่แปดนะคะในการที่จะลำเลียงค่ะ
ไปยังที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
สำหรับวันนี้ในการปฏิบัติภารกิจ
ส่งกลับกู้ภัยแล้วก็ส่งกลับหมูป่าอีกสี่คนนะคะ
มีรายงานมาล่ะว่าวันนี้เนี่ยเอาออกมาได้แล้วอีกสี่คน
ซึ่งก็อย่างที่คุณพลอยสจีรายงานไปนะคะว่า
มาจากเฮลิคอปเตอร์คือลำเลียงโดยเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมด
ลำแรกเนี่ยห้าโมงยี่สิบนาทีหนึ่งคน

ลำที่สองทุ่มครึ่งมีรายงานว่าขึ้นไปสองคน

แล้วก็ลำที่สามตอนหนึ่งทุ่มห้าสิบแปดนาทีอีกหนึ่งคนนะคะ
ซึ่งตอนนี้ภาพที่เห็นอยู่ข้างดิฉันตอนนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ซึ่งบริเวณนี้เราก็มีทีมข่าวประจำจุดอยู่เช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีเฮลิคอปเตอร์ขึ้นลง
คุณผู้ชมก็จะสามารถเห็นได้เช่นเดียวกันนะคะ
โดยปฏิบัติการภารกิจทั้งหมดในวันนี้เนี่ย
ทางด้านผู้บัญชาการสอรก็มาแถลงตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะว่า
วันนี้ปฏิบัติการค่อนข้างราบรื่น
เราเข้าไปอาจจะช้ากว่าเมื่อวานสักเล็กน้อย
แต่ก็ส่งทีมนักดำน้ำเข้าไปตั้งแต่เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงเสร็จแล้ว
แต่ว่าการทำงานถือว่าราบรื่นระดับน้ำลดลงการระบายน้ำทำได้ดี
วันนี้ต้องบอกนะคุณผู้ชมไม่มีฝนตกลงมาเลยจริง
ช่วงเช้าเนี่ยฝนพร่ำเล็กน้อยแต่ณตอนนี้เวลานี้คุณผู้ชมค่ะ
ท้องฟ้าเนี่ยไม่เห็นเมฆเลยแล้วก็ฝนเนี่ยยังไม่ตกลงมาเลย
ถือว่าสภาพอากาศเนี่ยเป็นไปอย่างเอื้อ
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อภารกิจในการกู้ภัยเป็นอย่างมากนะคะ
รวมถึงผู้บัญชาการสอรก็บอกด้วยนะคะว่า
วันนี้คาดว่าน่าจะนำหมูป่าออกมาได้เพิ่มเติม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราสังเกตจากเฮลิคอปเตอร์ที่ขึ้นบิน
รวมถึงแหล่งข่าวที่รายงานกันมาหลายกระแสเนี่ยนะคะ

ก็สรุปได้ว่าวันนี้น่าจะออกมาได้อีกสี่คน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราทุกคนยังคงรอคำยืนยัน
จากการแถลงของผู้บัญชาการสอรอยู่
ตอนนี้บรรยากาศบริเวณหน้าถนนอบตเนี่ยนะคะ
หลายนายเลยเป็นสิบนายนะคะที่ยืนดูแลเรื่องของการจราจรอยู่

ก็พอไปสอบถามสอบถามเข้ามาน้องพลอยไปสอบถามมาแล้ว
ว่าตอนนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มีการ
เดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้

เพื่อที่จะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
รวมถึงได้มีการประชุมนะคะร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ
เกี่ยวกับปฏิบัติการที่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะให้ปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยมีความสะดวกแล้วก็ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดนะคะ
ซึ่งเนี่ยค่ะอีกไม่กี่นาทีนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอาจจะมีการแถลงข่าว นะคะของท่านผู้บัญชาการสอรนะคะ อืม
คือท่านอาจจะเดินทางมาที่นี่นะคะซึ่งบรรยากาศก็จะเห็นว่ามีทั้งผู้สื่อข่าวนะคะทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ
ก็ยังคงรอแล้วก็ปักหลักกันรวมถึงพวกเราสองคนด้วยค่ะ
ซึ่งตอนนี้บริเวณจุดที่แถลงเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวไปดักรอกันหมดแล้วกล้องนี่ตั้งกันเต็มเลย
เพราะว่าดูจากลักษณะที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมายืนแบบนี้แล้วเนี่ยคาดว่าอีกไม่นานค่ะ
ทางด้านผู้บัญชาการสอรน่าจะมาแถลงเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยท่านมาถึงประมาณสักสองทุ่มห้าสิบ
สองทุ่มสี่สิบกว่าถึงสองทุ่มห้าสิบเหมือนกันเพื่อมาแถลงตรงนี้ก่อนที่จะไปประชุม
โดยเมื่อวานท่านบอกแล้วนะคะว่าแต่ละทีมเนี่ยจะมีการแยกกันประชุมแต่จะประชุมพร้อมกันในเวลาสามทุ่มตรง
ถ้าดูจากเวลานะตอนนี้คิดว่าอีกไม่กี่นาทีผู้บัญชาการสรอาจจะเดินทางมาแถลงที่อบตโป่งผา
หลังจากนั้นก็น่าจะเดินทางไปประชุมกันต่อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าท่านนะคะก็ได้บอกว่าทุกครั้งนะคะที่เสร็จสิ้นการปฏิบัติภารกิจค่ะ เราเนี่ยก็ต้องมีการมาประชุมกันนะคะ
เพื่อที่จะดูนะคะว่าภารกิจนี้มีรอยตรงไหนที่ยังต้องปรับปรุงหรือต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าที่จะต้องทำอย่างไรนะคะให้ทั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่รวมถึงน้องๆออกมาได้อย่างปลอดภัยรวมถึงการใช้เวลาค่ะ
ซึ่งหากเรานะคะมีการประชุมร่วมกันในทุกๆวันเนี่ยท่านก็บอกว่าเราเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการนำพาน้องๆออกมาเนี่ยลดน้อยลงด้วยค่ะพี่มิน
ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนจะไม่ตกเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็ยังประมาทไม่ได้เพราะว่าตามพยากรณ์อากาศแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงประมาณสักวันพุธฝนเนี่ยจะตกเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบเลยในพื้นที่นะคะซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพรุ่งนี้อาจจะมีฝนตกหรือไม่เพราะว่าเรายังคงเหลือหมูป่าอีกห้าคนที่จะต้องนำ
ตัวออกมาให้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้ได้ฉันได้ยินข่าวมาเหมือนกันว่าที่กรุงเทพมหานครเนี่ยฝนตกหนัก ก็อาจจะให้ฝนเทไปทางนั้นก่อนก็แล้วกันนะคะ เพื่อที่ให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ ขอให้หมูป่าอีกห้าคนที่เหลือได้ออกมาก่อน แล้ว ค่อยตกค่อย ว่ากันอืม อืม ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะตั้งตลอดทั้งวันที่ผ่านมามันถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะ คะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติภารกิจในวันนี้เองหรือว่าในวันพรุ่งนี้เองเนี่ยค่ะเราก็จะสามารถลุ้นกันได้แล้วว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ปฏิบัติหากว่าฝนไม่ตกเนี่ยปฏิบัติการในในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะต้องสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างแน่นอน
ซึ่งเราเนี่ยก็ภาวนากันเนาะทั้งคนไทยทุกคนนะคะรวมถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็คงจะภาวนาให้น้องๆอีกห้าคนนะคะที่อยู่ข้างในนั้นออกมาได้อย่างปลอดภัยในวันพรุ่งนี้แล้วเราก็จะได้เห็นหน้าครบทั้งสิบสามคนแล้วล่ะค่ะพี่มิ้น
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับกระแสข่าวที่ออกมาตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อเช้าเลยที่ตอนแรกบอกว่าสี่คนแรกที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยมีบางคนสถานภาพสุขภาพเป็นสีแดงบ้างเป็นสีเหลืองบ้างเมื่อช่วงบ่ายผู้บัญชาการสอรก็แถลงยืนยันแล้วว่าทั้งสี่คนสบายดีปลอดภัยดีตื่นมาบ่นหิวก่อนเลยนะคะแล้วก็บอกว่าอยากจะทานผัดกระเพราค่ะซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าถือว่าเป็นสภาพสุขภาพที่ถือว่าดีถึง แม้ว่าตอนนี้จะยังมีการพิจารณากันอยู่ว่าจะให้ ใช่ ใช่
ครอบครัวแล้วก็ญาติเข้าเยี่ยมแบบไหน อาจจะเป็นการเข้าเยี่ยมผ่านทางกระจกหน้าต่างของห้องก่อน เพราะว่าก็ต้องคัดกรองก่อนว่าน้องๆเนี่ยอยู่ในถ้ำนั้นอาจจะมีอาการติดเชื้อ มีเชื้อ โรคอะไรหรือเปล่าต้องรอผลตรวจตรงนี้ให้ชัดเจนก่อน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนที่น้องๆยังอยู่ในถ้ำนะคะ สิ่งเดียว
ถ้าตัวค้ำคาวเองเนี่ยอาจจะสกปรกหรือว่ามีสารพิษต่างทำให้น้องเนี่ยอาจจะเกิดโรคติดเชื้อตามมาได้อย่างเช่นโรคชีหนูนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคือคือคิดว่าทางทีมแพทย์เนี่ยเขาก็คงจะมีการตรวจเลือดแล้วก็นำน้องไปตรวจอย่างละเอียดแล้วค่ะใช่ค่ะรวมถึงวันนี้ก็มีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่านอกจากผู้

ระเบิดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะคะ แต่ว่าน้องหมาเนี่ยก็คือมาปฏิบัติหน้าที่ตามตามภารกิจที่ว่าได้รับมาว่าเป็นการดูแลบุคคลสำคัญที่อาจจะมาที่นี่นะคะ นั่นก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมถ้าติดตามผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีตลอด ทั้งวันเนี่ยนะคะก็น่าจะได้เห็นภาพทั้งภาพเฮลิคอปเตอร์ที่ขึ้นบินผ่านข้างบนด้านเราเนี่ยด้านหน้าอบต.โป่งผาไป ซึ่งคุณผู้ชมก็ ใช่ค่ะ
มั่นใจชื้นใจได้นะคะว่าน้องๆเนี่ยเดินทางถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้ว อย่างที่บอกว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราประจำอยู่หลายจุดนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพในทุกๆจุด แล้วก็ไม่พลาดในทุกนาทีสำคัญ โดยเราสองคนเนี่ยจะประจำอยู่ที่จุดหน้าอบตโปกผา แล้วก็จะมีผู้สื่อข่าวทีมหนึ่งที่อยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานใช่ค่ะ ใช่ค่ะุเคราะห์นะคะ แล้วก็ยังมีอีกทีมหนึ่งที่คอยอยู่บริเวณจุด

ขอบคุณคุณอรัชพรและคุณพลอยสจีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันแบบชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตกลงแล้ววันนี้ทีมหมูป่าออกมาได้กี่คน สี่ หรือ ห้า คนที่เรานำเสนอ
ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์จะออกมาแถลงถึงภารกิจตลอดทั้งวันวันนี้นะคะ